ที่จังหวัดระยองครับคนไปดูที่ดินแล้วชอบโอ้ที่สวย
ก็ไปดูหน่อยซิไปดูที่หน่อยเดินไปดูแบบว่าสำรวจหน่อย

เจอโครงกระดูกมนุษย์นะครับคุณผู้ชมครับ

ในที่ที่จะซื้อตัดสินใจจะเอาแล้วเนี่ย
เหตุการณ์เกิดขึ้นในที่ดินนะครับแปลงหนึ่งหมู่ห้าตะบนทุ่งควายกินอำเภอแกลงจังหวัดระยองครับ
หลังจากรับแจ้งเหตุนะครับตำรวจสภ.แกลงนะฮะไปกับแพทย์เวรแล้วก็กู้ภัยเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
ไม่มีผู้เช่าแล้วก็มีต้นไม้นะครับแล้วก็วัชพืชปกคลุมหนาแน่นเชียว
ในห้องพักโอ้โหเข้าไป
ไปเจอหัวกระโหลกมนุษย์เลยคุณวราพร
อยู่กลางห้องแบบนี้วางให้เห็นเห็นจัดแบบนี้เลย เลยเหรอ
โครงกระดูกอยู่ในห้องน้ำนะครับ
ฝ้าเพดานมีเชือกไนลอนคล้ายกับมีคนผูกคอตายนะ
เจ้าหน้าที่จึงเก็บไว้เป็นหลักฐานฮะส่วนคนที่พบโครงกระดูกมนุษย์คือนายชาลีไพโรธสรกิจอายุห้าสิบเก้าปีเล่าให้ฟังบอกว่า
เตรียมจะไปซื้อที่แปลงนี้แหละห้องแถวตรงนี้แหละนะครับ

เพื่อจะเป็นข้อมูลในการตัดสินใจครั้งสุดท้าย
แล้วเดี๋ยวจะโอนแล้วจะโอนกรรมสิทธิ์แล้วจะจ่ายตังค์กันแล้วที่ตกลงกันไว้
ระหว่างเข้าไปสำรวจโอ้โหไปเจอกระโหลกฮะ
ไปเจอโครงกระดูกมนุษย์ครับตกใจมากได้สติรีบโทรแจ้งตำรวจนะครับ
แล้วจะซื้อต่อไปไหมพี่นี่คนเขารอฟังพี่อยู่
พี่จะซื้อต่อไหม ฮะ จะซื้อต่อไหมเนี่ย
มาเดินสำรวจดูว่าเฮ้ยมันมันเป็นยังไงบ้าง
ก็เดินสำรวจมาทีละห้องละห้อง
มาเจอไอ้ห้องนี้พอดี

เบื้องต้นที่ที่จะมานี่คือว่าจะมาซื้อทีด้วยหรือไง
คือจะมาซื้อที่ดินแปลงนี้นัดโอนกันวันที่สิบห้า
แต่คราวนี้มาตรวจทรัพย์ก่อนว่ามันมีอะไรเสียหายมาก
ก็เดินไล่มาทีละห้องละห้อง มาถึงห้องนี้พอดี

ก็คงจะต้องยกเลิกการซื้อไปเลยแหละ
แสดงว่าไม่มีใครเข้ามาดูตรงนี้ก่อนเลยใช่ไหมคะเนี่ย
ไม่ซื้อนะอีกสองวันจะโอนนะ อืมนะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็ตรวจสอบที่เกิดเหตุอย่างละเอียดครับ
แล้วก็เก็บโครงกระดูกนะครับส่งไปโรงพยาบาล
เพื่อให้แพทย์ชนสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิต
เมืองต้นผู้ใหญ่บ้านแจ้งว่าก็ไม่มีคนในพื้นที่แจ้งคนหายนะ
ตอนนี้ก็เลยยังไม่รู้ว่าศพนี้เป็นใคร
ยังไงเดี๋ยวจะสอบสวนตามหาญาติต่อไปนะครับ
ว่าผู้เสียชีวิตเป็นใครกันแน่ครับ